คุณผู้ชมเคยถ่ายรูปแล้วไปติดอะไรแปลกๆหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าภาพถ่ายติดวิญญาณไหมฮะ
ถ้ามีถ้าเคยคุยข่าวนี้กับเราหน่อยเหมือนไหมคุณอรัชพรครับคุณผู้ชมครับ
ทางขวาใช่ไหมคะ ใช่ครับที่เราวงเอาไว้นำสายตานะฮะแล้วดูมองไปลึกๆไปไปลึก
เห็นเป็นอะไรครับคุณ อรัชพร อ่า โอ้ คือมันคล้ายหน้าคนเลยนะมีตามี จมูกมีปากมี โครงหน้ามีผมด้วยอะ
คือจะชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ก็คือเหลือแค่วาดให้เป็นหน้าแล้วอะค่ะ
ใช่ฮะนี่คือภาพที่ถ่ายที่สำนักสงฆ์ป่าคาหมู่สิบสี่บ้านป่าคาตะบนคอกควายอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
คนในภาพคือนายพานุกรบัวจันทร์นะครับเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคอุทัยธานี
คือน้องกำลังกวาดนะฮะกำลังกวาดลานรอบเมนเผาศพนี้อยู่ในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
เป็นงานส่งอาจารย์ซึ่งมีนายวรทัศน์ดีเทียนน้องชายนะครับ
ใส่เสื้อสีดำฮะเป็นคนถ่ายภาพให้
เมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
นายพานุกรนะครับบุคคลในภาพนะครับ
เล่าว่าที่เลือกไปทำความสะอาดที่สำนักสงฆ์ป่าคาเนี่ย
มันอยู่ใกล้บ้านก็เลยชวนน้องชายไปเป็นเพื่อน

ขณะกำลังจะเลือกรูปส่งอาจารย์ปรากฏว่าตกใจฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเพ่งไปเพ่งไป
ภาพหน้าเมนเผาศพทำไมมันหน้าคล้ายคล้ายคนขนาดนี้นะครับ
ส่งไปให้ญาติญาติหลายคนช่วยกันดู
ทุกคนบอกกันมาตรงกันเลยวิญญาณ
วิญญาณก็สัมภเวษีแถวนั้นนะครับ
แม่เนี่ยแม่นี่ทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร
เห็นภาพถ่ายนี้บอกลูกเอ้ยความเป็นแม่นะคุณผู้ชม
ไปทำบุญเลยลูกไปทำบุญเลยนี่
หนูถ่ายภาพติดวิญญาณมานะฮะ

ค่ะ แม่ก็บอกว่าให้ทำบุญส่งกุศลให้เขา
แล้วก็เช้ามาผมก็ทำบุญกับน้องชายผม
ญญาณ ครับเขาบอกว่าอย่าไปกลัวเขา

ถ้าเขามาอย่างนี้เขาบอกแม่ผมบอกเขามาดี
ครับผม แต่ผมก็มาดีไงผมก็กลัวครับ
ให้เจ้าของพื้นที่มาเล่าหน่อย
พระสุรัตน์อนามโยนะครับ
ท่านเจ้าสำนักสงฆ์ป่าคาเนี่ยท่านเล่าบอกว่า
เผาศพแต่ละปีไม่เกินห้าศพหรอก
และทุกครั้งเนี่ยท่านจะทำหน้าที่เป็นสับปะเหลอเองด้วย

เรื่องที่นักศึกษามาถ่ายภาพติดคล้ายวิญญาณไปเนี่ย

ตั้งแต่อยู่วัดมาไม่เห็นเคยเจอเรื่องอะไรทำนองนี้เลย
ดังนั้นการตีความจึงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล
เรื่องนี้ต้องถึงฮะต้องถึงอาจารย์ออสครับ
วันนี้อาจารย์ออสน่าจะมาหลายข่าวเลยแหละ
ค่ะ ใช่ อาจารย์ ออสนะครับรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อะท่านมองยังไงคือปกติท่านมองแบบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับ

ทุกคนสามารถที่จะคิดได้นะครับ
ก็ ขึ้นกับจินตนาการของแต่ละบุคคลนะครับ
ซึ่งถ้าเรามองที่ รูปณจุดนั้นเนี่ยนะฮะ
เพราะเอิญมันไปอยู่ที่เมน ชาปนกิจศพนะครับ
ก็เลยทำให้เราคิด ไปลักษณะของพูดผีปีศาจนะครับ
ซึ่ง ภาวะการจินตนาการ รูปให้เป็นสิ่งอื่นๆที่เราคิดถึงเนี่ย
ทางจิตวิทยาเนี่ยเขาเรียกว่าปรากฏการณ์แพริโดเลียนะครับ
แผนโรเลียเนี่ยนักจิตวิทยาได้อธิบายไว้นะครับ
ก็อยู่ที่ จิตใต้สำนึกของสมองว่าเราจะคิดเป็นอะไร
น้องมิ้น ไอ้แพริโดเลียเนี่ยมันเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไง ค่ะ
คือมันเป็นปรากฏการณ์เป็นภาวะทางจิตใจค่ะเป็นการรับรู้ของมนุษย์
คือเหมือนกับว่ามนุษย์เนี่ยลืมตาขึ้นมาเนี่ย

เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเส้นแสงหรือว่าลายต่างบนพื้นผิววัตถุอะค่ะ
มันจะไปทับซ้อนกับภาวะการรับรู้ที่เราคุ้นเคยหรือว่าเห็นบ่อยที่สุด
มันก็เลยเหมือนกับว่าไปซ้อนให้เห็นเป็นหน้าคนได้ง่าย
คือเราเหมือนกับเราเชื่ออยู่แล้วด้วยว่านั่นคือหน้าคน
คือเหมือนกับว่ามันเป็นภาวะรับรู้มากกว่าเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราเห็นบ่อยที่สุดค่ะ
แล้วพอไปเห็นแพทเทิร์นต่างก็รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงได้ง่าย

เรื่องนี้นะครับนอกจากอาจารย์ออสแล้วนะครับ
ตราจารย์คังลีอาจารย์ประจำคณะจิตวิทยามหาวิทยาลัยโตรอนโต
อธิบายบอกว่าเป็นทักษะการจดจำใบหน้าของมนุษย์
ที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดสอดคล้องกัน
เมื่อเราเห็นภาพอะไรก็ตามสมองจะทบทวนความทรงจำ

ซึ่งภาพดังกล่าวนะครับจากการปรุงแต่งของสมอง
มันบวกกับจินตนาการของแต่ละคนนี่แหละฮะ
นอกจากนี้นะครับยังมีปัจจัยแวดล้อมเป็นสิ่งเร้าด้วย
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แรงโน้มน้าวจากคนอื่นนะครับ
ที่มักจะเห็นคล้อยตามกันไปครับ